ทางด้านของอดีตประธานบอร์ดของการบินไทย
ก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับการจัดซื้อเครื่องยนต์ของเครื่องบิน
หลังจากที่บริษัทโรลส์รอยนั้นออกมาเปิดประเด็นเรื่องของการที่ได้ให้สินบน
แล้วก็มีชื่อของบริษัทการบินไทยนี้เข้ามาด้วยนะคะ
โดยบอกว่าการบินไทยคาดว่าจะใช้เวลาในการสอบสวนนั้นไม่เกิน เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ
ความคืบหน้าหลังจากบริษัทการบินไทยสั่งให้จัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
หาข้อเท็จจริงอดีตฝ่ายบริหารและอดีตบอร์ดบริษัท
รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดซื้อเครื่องยนต์เครื่องบินโรลส์รอยซ์

หลังจากที่ผู้ผลิตเครื่องยนต์ของเครื่องบินของสหราชอาณาจักร
ออกมายอมรับต่อสำนักงานปราบปรามการทุจริตว่าได้จ่ายสินบนให้กับหลายประเทศ
รวมถึงประเทศไทยในช่วงปี สองพันห้า
โดยมีการจ่ายสินบนถึง สาม ครั้งให้กับเจ้าหน้าที่รัฐและพนักงานการบินไทย
รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
เพื่อให้ทางบริษัทเป็นผู้ชนะในการเสนอขายเครื่องยนต์
ล่าสุดผู้บริหารการบินไทยคาดว่าจะใช้เวลาในการสอบสวนประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน
ก่อนจะกำหนดที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่า
ต้องดำเนินการให้เสร็จภายใน สามสิบ วันค่ะ
โดยวันพรุ่งนี้โรลส์รอยซ์ก็จะเข้ามาชี้แจง
และให้ข้อมูลรายละเอียดกับการบินไทย
คาดว่าจะได้ความชัดเจนมากขึ้นอีกระดับ
คณะกรรมการที่ตรวจสอบกระบวนการจัดหาเครื่องยนต์เนี่ย

เพราะเพราะว่าเราดูเรื่องโดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันเนี่ย

ว่ากระบวนการปัจจุบันเนี่ย

ส่วนกระบวนการในอดีตอาจจะอีกสัก

เรื่อง เพราะฉะนั้นบางเรื่องจะเร็วกว่า สามสิบ วันนะครับ
ผู้บริหารการบินไทยย้ำด้วยนะคะ
ว่าถ้าพบว่ามีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจ่ายสินบนครั้งนี้

ทั้งการดำเนินการทางวินัยและทางกฎหมาย
ไม่ว่าพนักงานคนดังกล่าวจะยังอยู่หรือว่าปลดเกษียณไปแล้วก็ตามค่ะ
ถ้าผลสอบข้อเท็จจริงปรากฏนะครับ
เช่นเป็นความผิดทางวินัย
ก็ต้องดูว่าเป็นอดีตพนักงานหรือพนักงานปัจจุบันที่ยังคงอยู่และเกี่ยวข้อง
ก็ดำเนินการทางวินัยตามระเบียบบริษัท
สอง กรณีที่ชัดเจนมีความเสียหาย
ที่เราเรียกกันว่าความเสียหายทางแพ่งก็ดำเนินการนะครับ
อย่างกรณีนี้ถ้าเกิดพบว่าเป็นการทุจริตและเป็นเรื่องสำคัญ
เกี่ยวเนื่องกับ ทั้ง พนักงานอดีตพนักงานอดีตผู้บริหาร
นะครับ ทางการบินไทยก็จะส่งเรื่อง ให้กับปปชด้วยนะครับ ด้านนายธนงพิทยาอดีต
ประธานคณะกรรมการบริษัทการบินไทยก็ยืนยันว่าบอร์ดทุกคน
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน
เนื่องจากการพิจารณาจัดหาเครื่องบินและเครื่องยนต์
จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดซื้อขึ้นมาโดยเฉพาะ
เพราะบอร์ดส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครมีความรู้เรื่องเครื่องบินค่ะ
พร้อมย้ำว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีบริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์
เครื่องบินเข้ามาพบทั้งเป็นการส่วนตัวหรือเป็นทางการ
แต่ยอมรับว่าบอร์ดเคยได้รับเชิญจากบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินไปเยี่ยมชมที่บริษัท
ในช่วงที่มีการเสนอขายเครื่องบิน แต่ไม่ใช่บริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์
นายธนงพิทยะนั้นเป็นประธานบอร์ดการบินไทยในช่วงปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่โรสรอยระบุว่า
มีการให้เงินประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทกับตัวแทน
มีเงินบางส่วนตกไปสู่เจ้าหน้าที่รัฐและพนักงานการบินไทยค่ะ
ในช่วงนั้นนายกนกอภิรดีดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทย
แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เปลี่ยนตัวประธานบอร์ดมาเป็นนายวันชัยสารทุนทัศน์
โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และนายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาล
ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตามลำดับค่ะ